มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่

เอาเด็กขี่คอมาด้วยทำไมมันอันตราย

ในเงาอะ ใช่

คือเมื่อกี้เงาผ่านไปป๊าบเนี่ย
แล้วมีรถรถเก่งข้างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม

เอาเด็กไว้บนคอทำไมอย่างนั้นมันอันตราย เออ

เหมือนมีเด็กยืนเหยียบอยู่เลย

เงาที่ดิฉันเห็นนะคุณผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่า

ลักษณะเหมือนยืนอยู่บนบ่า

พี่เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนยืนไหม

เขาบอกว่าเขามาคนเดียว
แล้วเงาเด็กในนี้คืออะไรอะคุณ

ถ้าเกิดมีคุณขี่มอไซค์อยู่อย่างนี้คุณชนะ
แล้วมีคนมาทวงว่า

เออ ใช่ เวรกรรม อย่าทักสิ
พอทักว่าคนอื่นมาด้วยยุ่งเลยนะ ใช่ไหม

เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าเราไปคนเดียว
แต่ว่าคุณดูคลิปนี้มันหล่อนจริง จริง อันนี้หลอนมาก
จริงค่ะหลังจากที่เขาขี่รถกลับบ้านเนี่ยเขาบอกว่าขี่ไปวัดต่อเลยนะ
ไปให้หลวงพ่อเอาน้ำมนต์มาประพรมให้เลย
ใครดูคลิปนี้แล้วทุกคนแบบขนลุกเหมือนกันหมดเพราะว่า เหตุการณ์มันเห็นสองมุม
มุมที่เงาสะท้อนจากพื้นและมุมที่คนที่ขี่รถมาบอกว่ามันอันตรายมีเด็กมาด้วยเนี่ย
งานนี้โอ้โหงงเป็นไก่ตาแตกกันไปหมดเลย
ชาวเน็ตเองเนี่ยก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปมีทั้งเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะเนี่ย
เงาปริศนาอย่างนี้เห็นไหมคุณดูดิเงาเด็กมาด้วยจริงอะ
คือคนที่เขาไม่เชื่อเขามองว่ามันอาจจะเป็นคอนเทนต์เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะเราไม่ได้เห็นว่าคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาได้เอาอะไรมาไว้ข้างบนหัวเขาตรงบ่าเขาจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าทำเป็นคอนเทนต์เอาบางสิ่งบางอย่างมาวางเอาไว้แล้วขับผ่านตรงแสงที่มันมีแสงจากข้างบนเสาไฟมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้
ใช่เพราะว่าเราไม่เห็นมุมจากหน้ารถของรถมอเตอร์ไซค์ว่าเขาอะอยู่ในลักษณะแบบไหน มีอะไรอยู่บนนั้นหรือเปล่า ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคอมเมนต์มันก็คิดไปแตกต่างกันต่างๆนานาแล้วแต่ความคิดละกันแต่ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ